คำพูดของเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบที่พูดว่าอะไรรู้ไหม
ถ้าหนูตายฝากดูแลแม่หนูหน่อย
เราไม่รู้ว่าเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่
แต่ด้วยตัวน้องเองก็ป่วย
ตัวคุณแม่เองก็ป่วยทั้งชีวิตค่อนข้างจะลำบาก
ใช่ค่ะทั้งคู่แพ้ภูมิตัวเอง
แล้วก็ทุกวันนี้เด็กวัยสิบเอ็ดปีความจริงต้องไปเรียนหนังสือนะคุณ
เป็นวัยกำลังเรียนแต่น้องไปเรียนหนังสือไม่ได้
ต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ครอบครัวนี้ต้องการความช่วยเหลือ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลด้วย
เรื่องนี้ค่ะรถปลดทุกข์เคยนำเสนอไป
เมื่อช่วงประมาณปลายเดือนกันยายน
ซึ่งตอนที่เสนอไปนะคุณสืบสกุลหลายคนเลย
คุณผู้ชมส่งกำลังใจมาเยอะมาก
สอบถามมาเยอะมากจริงเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ชีวิตรันทศนะคะ

อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ป่วยด้วยหลายโรครุมร้าวแต่ก็ต้องดูแลกันโดยตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควร
แล้วก็กลายเป็นข่าวในโลกโซเชียลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณพัชรพลลงพื้นที่
แล้วก็ไปเปิดใจกับแม่ลูกคู่นี้นะคะ

คุณแม่นางสาววรรณญานวลนิสาชนก็ยังนอนติดเตียงอยู่
ซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นานถึง สี่ ปีแล้วค่ะ
ตอนที่ทีมข่าวไปถึงข้างคุณแม่
ก็จะมีเด็กชายตัวน้อยก็คือน้องโอม
วัยสิบเอ็ดปีนั่งอยู่ด้วยตลอดเลย

ใช่แล้วก็น้องโอมก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าน้องป่วยเป็นโรคไตแล้วก็โรคแพ้ภูมิตัวเองเหมือนกับคุณแม่
ดังนั้นน้องก็เลยหมดโอกาสไปเรียนหนังสือ
ต้องอยู่บ้านเพื่อคอยช่วยเหลือดูแลคุณแม่นะคะ
โดยแม่ของน้องโอมเนี่ยเล่าให้ฟังร้องไห้ไปด้วย
ชีวิตก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานค่ะ
เพราะว่าต้องนอนเฉยอยู่แบบนี้มานานถึงสี่ปี
แล้วก็สิ่งที่แม่สงสารคือแม่สงสารน้องโอมค่ะ
เพราะว่าน้องโอมทำทุกอย่างเลยเห็นไหมเมื่อสักครู่
ไปทอดไข่เอามาป้อนข้าว
ทำกับข้าวต้มปลาแล้วเอามาให้คุณแม่ทานนะฮะ
นี่คอยทาแป้งทายานวดให้คุณแม่นะครับ

ชีวิตเขาควรจะได้สดใสได้วิ่งเล่นกับเพื่อน

แต่ทุกวันนี้น้องก็ไม่เคยเกี่ยงเลยที่จะดูแลคุณแม่

ชีวิตของคนที่อยู่กันสองคนมันลำบากขนาดไหน
ว่ามันเหนื่อยขนาดไหน
กับความอาชีพแม่ที่เดินไม่ได้
กับอาชีพแม่คนอื่นที่เขาเดินได้
เราดูแลเขาไม่ได้เลยกลับกลายเป็นเขาที่ต้องดูแลเรา
มันมัน คนเป็นแม่ค่ะบางที
อยากจะทำแต่มันก็ทำไม่ได้

คนเป็นแม่ก็อยากจะดูแลลูกให้ได้ดีที่สุด

ใช่ค่ะตอนนี้สิ่งที่คุณแม่ต้องการ
ก็คือรถวิวแชร์จะได้ใช้ชีวิตสะดวกมากขึ้น
แล้วก็อยากจะขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าน้องเนี่ยเขามีความฝันคุณสืบสกุลดิฉันฟังแล้วก็ รู้สึก รู้สึกสงสารแล้วก็อยากเอาใจช่วยคือน้องบอกว่าน้องอยากเป็นหมอเพื่อที่จะมารักษาคุณแม่ให้หายป่วยแล้วน้องก็บอกอีกด้วยนะคะบอกว่าจะขอดูแลแม่จะอยู่ข้างๆคุณแม่แบบนี้ต่อไปต่อให้ยังไม่มีหน่วยงาน ครับ
ไหนมาช่วยเหลือก็ตาม แล้วมันมีประ

เป็นคำพูดที่ในโลกโซเชียลก็เอาไปเผยแพร่เหมือนกัน

เมื่อได้ฟังคำพูดของเด็ก สิบเอ็ด ขวบ
ค่ะ ดังนั้นใครที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ

ก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้นะคะ
คุณผู้ชมบอกเป็นกำลังใจให้น้องโอมสู้ครับน่าสงสารจริง
ท่านผู้ใจบุญท่านใดที่ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือกันนะครับ
คนในสังคมยังมีความเดือดร้อนอีกเยอะ
เมื่อกี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของน้องโอมนะครับ
ทีนี้คุณพัชรพลลั่นธมเหลืองทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับทั้งคุณแม่และพูดคุยกับทั้งน้องโอม
เขาจะเผยความในใจอะไรบ้าง
ติดตามได้จากคุณพัชรพลนะครับซึ่งลงพื้นที่รายงาน
จากอำเภอค่ายบางรจันทร์ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับเชิญครับ
เชิญครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
จุดที่ผมนั่งอยู่ก็คือบ้านของเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบหรือว่าน้องโอมหรือว่าเด็กชายวรพบนวลนิสาชนนะครับ
วันนี้โลกโซเชียลได้ให้ความสนใจเรื่องราวนี้กันเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าเด็กชายคนนี้ได้ดูแลแม่เพียงลำพังมานานกว่าสี่ปีแล้วนะครับ
ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ทุกคนยังไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ต้องดูแลแม่อย่างไรบ้าง
น้องโอมนั่งอยู่ข้างผมนะครับสวัสดีครับน้องโอม
สวัสดีค่ะ
น้องโอมหลายคนยังไม่รู้เลยว่า ในแต่ละวันน้องโอมต้องดูแลแม่แล้วก็ทำงานบ้านยังไงบ้างครับ
กวาดบ้านถูบ้านล้างชามเทฉี่แล้วก็ ทำแผลให้แม่เช็ดตัวให้แม่ค่ะ
แล้วก็ล้างชามหุงข้าวทำกับข้าวครับ

ใช่ครับ
แล้วน้องโอมดูแลแม่แบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ ตั้งแต่อายุแปดขวบครับ ครับ

ก็เหนื่อยครับ แล้วก็ตัวเองก็เป็นโรคด้วย เอส แอล อี กับไตอักเสบ ครับ
ตอนนี้เป็นโรคเอสเอลอีแล้วร้ายแรงยังไงบ้างครับ
ก็ร้ายแรงมากครับ
ต้องระวังเรื่องในการตากแดดแล้วก็

ต้องพักผ่อนเยอะด้วย

ก็เป็นครับแต่แม่ไม่ได้เป็นไต
แต่แม่เป็น เอส แอล อี เฉยๆแล้วก็เดินไม่ได้ด้วย ครับ
พอเราเป็นอย่างนี้กันทั้งสองคนเราเป็นห่วงคุณแม่ยังไงบ้างไหม
ก็เป็นห่วงแม่ว่าแม่จะเป็นอย่างไรบางทีแม่ก็ไม่ค่อยสบาย
แม่ก็ไปโรงพยาบาล
หนูก็ต้องไปเฝ้าแม่ด้วยค่ะ
เพราะต้องขาดเรียนด้วยมาเฝ้าแม่ก็หลายวัน

ก็อยากให้แม่หายเดินได้
อยากให้หายป่วยจากโรคที่เป็นอยู่ครับ
อนาคตเราเราคิดไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็อนาคตอยากเป็นหมอค่ะ
ความฝ่ายฝันหนูมีสามอย่างคือ
อยากหายแล้วอยากให้แม่หาย
แล้วก็อยากเป็นหมอครับ
พอแม่ก็ป่วยเราก็ป่วย
เราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็บอกว่าต้องสู้แล้วก็ต้องทนเพื่อแม่
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็จะดูแลแม่ไปตลอดชีวิตครับ
เห็นบอกว่าไม่ค่อยได้ไปเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ

รู้สึกยังไงบ้างเมื่อเห็นเขาเพื่อนไปเล่น

แล้วก็อยากเล่นอย่างคนอื่นเขา
แต่ก็เล่นไม่ได้ก็ต้องดูแลแม่ตลอดครับ
เผื่อแม่เป็นอะไรไปก็ต้องดูแม่ครับ

สุดท้ายอยากจะบอกอะไรไหมครับ

อยากจะฝากพี่ครับแม่
ถ้าหนูเป็นอะไรไปก็ฝากแม่ไว้กับพี่
ถ้าเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร

ฝากแม่ไว้ครับแล้วก็ แล้วก็ฝากแม่
ไม่ไหว โรคนี้มันร้ายแรงเหรอครับ
ก็โรคนี้มันร้ายแรงครับ

ความรู้สึกของน้องโอมแล้วก็กิจวัตรประจำวันนะครับ

สวัสดีครับ

ตอนนี้เราก็ป่วย
ลูกก็ป่วยมันลำบากเรื่องอะไรบ้างครับ

เราไม่รู้สึกตั้งแต่หน้าอกลงไป

หน้าที่ของแม่กลับกลายเป็นลูกต้องทำทุกอย่างเลย
แล้วไหนเขาจะต้องไปโรงเรียนอีกอะไรอีก
เขาก็ต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียน
แล้วเราก็คือทำหน้าที่อะไรแทนลูกไม่ได้เลย
จากเมื่อก่อนที่เราพอจะทำได้บ้างอะค่ะ
แล้วเรามีอาการที่แบบมันติดเชื้อที่ไขสาหลังอะค่ะ
มันก็ผ่าตัดไม่ได้ด้วยอะค่ะ

เราบอกเขายังไงบ้าง
ก็เราก็พยายามบอกเขาอะนะคะว่า

แม้แต่การเช็ดตัวหรือว่าทำแผล
ลูกก็ต้องทำเพราะว่าเขาเป็นเด็กอะค่ะ

แล้วเขาก็ต้องทำแผลเช็ดตัว
แล้วก็แบบไหนจะต้องงานบ้านหุงข้าวทำข้าว

คนอื่นเขาได้ไปเรียนพิเศษหรือว่าไปเล่นกัน

เก็บกวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

แค่ซื้อแพมเพิร์ตมันก็ไม่พอแล้ว

แล้วก็ใช้ทั้งแพมเพิร์ตและแผ่นรองทรัพย์
แล้วไหนจะค่ากินอยู่ทุกวันด้วยอะค่ะ

อยากจะให้เขาช่วยเหลือยังไงบ้างครับ

ส่วนหนึ่งก็คือจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ

ก็คือจะเอามาซื้อแพมเพิร์ต
แล้วก็เอามาซื้อของเข้าสารหรืออะไรอย่างนี้
แล้วส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาค่ะ
สุดท้ายให้กำลังใจน้องโอมหน่อยครับ
ในฐานะที่เขายอมเหนื่อยแทนเราทุกวันเลย
ก็จริงแล้วตัวหนูเองเนี่ย

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกัน

ก็ต้องบอกเขาว่าให้เขาสู้

บางทีเขาเป็นเราช่วยเขาไม่ได้
แต่เราเป็นเขาช่วยเราได้
เขาเป็นทั้งแขนและขาให้กับเรา
เราก็รู้สึกดีค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ลูกคนนี้
ก็ยังคิดว่าชีวิตไม่มีใครก็เหมือนอยู่กันสองคน
ก็ยังดีอะค่ะดีกว่าไม่มี

เพราะว่าทั้งนั้นที่เหมือนกับว่าเราก็ไม่มี
ไม่มีความหวังแล้วเนาะที่จะเดินได้

หนูก็จะสู้เพื่อแม่ครับ จะดูแลแม่อย่างนี้
ดูแลแม่อย่างนี้ต่อไป
เท่าที่หนูจะทำได้
คุณผู้ชมครับนั่นคือความรู้สึกของทั้งน้องโอมแล้วก็คุณแม่นะครับ
นี่คือเรื่องราวสุดแสนประทับใจที่
เด็กคนนึงต้องดูแลดูแลแม่ที่ป่วยเพียงลำพังมานานกว่าสี่ปีแล้วนะครับ
เราในฐานะตัวแทนทุกข์ก็ขอให้กำลังใจทั้งคู่
สู้ต่อไปไม่ย่อท้อกับสิ่งที่เผชิญอยู่ครับ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดรายงานสดจากตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะฮะจากการฟังคำพูดของทั้งคุณแม่และก็น้องโอมนะครับ
คุณอาริยาก็กั้นน้ำตาไม่อยู่นะฮะ
เป็นโรคที่จริงแล้วภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
มันควรจะไปทำลายศัตรูหรือทำลายโรคต่าง
แต่มันกลับมาทำลายตัวเราเอง
แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าชีวิตของแม่ลูกคู่นี้
นี้ไม่สามารถที่จะทำลายหัวใจของเขาทั้งคู่ได้

ใช่นะครับแล้วก็น้องโอมเองบอกว่าจะอย่างไรก็ตาม
จะดูแลแม่จนถึงที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้

ก็ของธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี สี่ศูนย์
สาขาบางรจันทร์เป็นชื่อบัญชีของคุณแม่
นางสาววรรณญานวลนิสาชนเลยนะครับ

น้องโอมเยอะมาก คือยังส่งมาได้อีกนะคะ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณพัชรพล
ที่อยู่กับน้องโอมแล้วก็คุณแม่ดูรายการไปพร้อมกันด้วย
แล้วก็ได้อ่านข้อความผ่านทางไลน์หน้าจอ
ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่มีพลังในการสู้ต่อไปนะคะ